แต่ว่าหลายคนก็จะนำไปเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของพญานาค
ที่จังหวัดสมุทรสงครามไปพบต้นตาล
มีรูปร่างคล้ายกับพญานาคนะคะ
ส่วนที่จังหวัดอำนาจเจริญค่ะพบรอยพญานาคค่ะ

เหมือนนะนี่เป็นเกร็ดเป็นเกร็ดเลยนะฮะ

เมื่อจู่ไปพบรอยประหลาดปรากฏอยู่บริเวณหน้าบ้าน
ของคุณยายทองสุกสุดาชมอายุหกสิบเจ็ดปีนะคะ
เป็นชาวอำเภอลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ
ซึ่งคุณยายทองสุกเล่าว่าหลังจากกลับมาจากทำบุญที่วัด
สังเกตเห็นรอยประหลาดลักษณะคล้ายวงรีนะคะ
ซ้อนกันอยู่หลายวงความยาว สามถึงห้า เมตร
ตอนแรกก็ไม่ได้สนใจอะไรนะคะเพราะคิดว่าลูกชายน่าจะเป็นคนทำ
แต่พอเริ่มสังเกตดูไปดูมาเริ่มเอกใจค่ะ
เพราะว่าทุกรอยขนาดนี้เท่ากันเป๊ะเลยนะคะ
ดูจากภาพนะคะเป็นวงรีที่มีความเท่ากันหมดเลยนะคะ
คุณยายทองสุกเลยบอกว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่จะพบรอยฝัน
ฝันเห็นงูขนาดใหญ่เลื้อยเข้าบ้านแต่ก็ไม่ได้เอกใจอะไร
คิดว่าเป็นเพียงความฝันเจอแบบนี้ก็แปลกใจทั้งคุณยาย
แล้วก็คนที่อยู่ในบ้านจนลูกสาวต้องถ่ายรูปโพสต์
ลงเฟซบุ๊คเท่านั้นแหละค่ะไม่นานนะคะ
เพื่อนบ้านที่เล่นเฟซบุ๊กเป็นเฟรนด์กันในเฟซเนี่ย
แห่มาดูเลยค่ะแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปต่าง
นานาบางคนบอกว่าเป็นรอยพญานาค
บางคนก็บอกว่าเอ๊ะหรือว่าจะเป็นงูเข้าบ้านเธอจริงคะ
คุณยายทองสุขนะคะ หรือว่าเป็นคนทำขึ้น อ่าหลายคนก็ สงสัย กันไปครับอ่าฮะ แต่ลายละเอียดไง

ด้วยความสงสัยผู้สื่อข่าวนะคะก็ได้ไปขอให้เจ้าของบ้านนั้นทดลอง
นำเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงมาสาธิตดูซิ ว่าจะเป็นรอยที่มีลักษณะคล้ายๆกันได้หรือไม่ครับ
ผลปรากฏว่าไม่เหมือนรอยที่ปรากฏเลยนะพอทำเองนะ
คือถ้าเป็นเครื่องฉีดน้ำเนี่ยมันจะลอยแบบว่าขยักขยักแบบเออ
พอทดลองไปแล้วก็ยิ่งตอกย้ำความเชื่อของชาวบ้าน
ว่ารอยนี้ไม่น่าจะเกิดจากฝีมือมนุษย์แน่นอน
ก็เป็นความเชื่อกันนะคะที่จังหวัดอำนาจเจริญ
ส่วนอีกหนึ่งจังหวัดที่มีเรื่องเกี่ยวเนื่องกับพญานาค
คือสมุทรสงครามค่ะไปพบต้นตาลเดี่ยว
รูปร่างนั้นลักษณะคล้ายกับพญานาค
สูงประมาณหนึ่งเมตรอยู่ที่บริเวณข้างกำแพง
ของศาลากลางจังหวัดและศาลจังหวัดนี่ค่ะ

ก่อนหน้านี้เคยมีชาวบ้านไปขอเลขเด็ดแล้วก็ถูกรางวัลกันไปแล้วนะคะ
ส่วนเลขนี้ไม่ได้เอามาจากไหนนะคะ
เป็นเลขทะเบียนรถที่จอดอยู่ข้าง
คันไหนหันท้ายมาทางต้นตาน

โอ้โหเราก็นึกว่าจะไปดูต้นตาลแล้วก็เอาแป้งไปถู
หรือว่าถ่ายภาพและขยายใบที่หงิกงอ

เปล่าค่ะรถคันไหนรถคันไหนที่หันท้ายเข้าต้นตาล
คันนั้นแหละค่ะ อ่าคันนั้นแหละค่ะคันนั้นแหละค่ะ ที่เห็นอยู่ตอนนี้คันนั้นแหละค่ะ